ไข่ สด

ถือเป็นแบบว่าพวกหนักกระเป๋าผ้ากระเป๋าผ้าอะไร เออ อ๋อเหรอ กระเป๋าผ้าดิบ เออ ว่าไงมาร์คซักเกอร์เบิร์กอะ เขาก็ถือกระเป๋าผ้ากัน เออเขาถือกระเป๋าผ้า อืมเขาก็ใช้อย่างไงพวก
คนรวยจริง เสร็จแล้วนางก็บอกว่า วันหนึ่งนางไปเจอคนเหล่านี้แล้วนางถืออุ้ย Hermès หนังจระเข้ใบละสามสี่ล้าน พอรวยแล้วเราต้องรู้จัก ลดโลกร้อน
นางก็รู้สึกว่าเราเป็นคนจนที่พยายามจะทำตัวรวย
พวกนั้นรวยจริงพวกนั้นรวยจริงเขาก็จริงอย่างนั้น
ท่านผู้ชมอีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้คนถามเยอะเหลือเกินนะฮะ

หนูเนี่ยนัดคิวให้พี่หนุ่มกัญชัยทั้งหมดสามรอบ

คือผมบอกตรงผมไม่อยากไป
เพราะว่ากลัวกลัวเขาทำนายได้พี่
กลัวเขาทำนายว่าดวงถึงฆาตนู่นนี่นั่นเลยกลัว
ก็ไม่รู้แหละคือตัวหนูเองเนี่ยสามปีหลังหนูไม่เคยได้ดูเลยพี่

คนนั้นเอาไปก็เราคิดว่าเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้

เขาเคยดูไหมว่าเขาจะไปเร็วอะไรอย่างนี้

อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะก่อนที่จะเล่า
คือเขาบอกเพื่อนมะดำที่พม่าเนี่ย
เขาบอกกับลูกหลานเขาว่าเขาเห็นคนมารับเขาแล้ว

เขาไม่มีลูกหลานคือพี่น้องเขาที่อยู่ในบ้านของเขา

เขาจะมีคนแปลให้เขาซึ่งก็เป็นพี่น้องเขานั่นแหละ

คือหนึ่งเขาจะทายว่าแบงค์เนี่ย

ตกใจดูหมดเลยยิ่งผ่าท้องมาทำไมยิ่งตกใจใหญ่เลย

มดดำเรียกแข้งหมอเสงไปหมดเลย

พี่พ่อเนี่ยเขาเชื่อไหมว่าเขาเขียนนะ
เขาเขียนพ่อจนพ่อตะลึงเลย
ว่าปีไหนเป็นรัฐมนตรีปีไหนเป็นอะไรยังไง

พ่อก็ไปก็ไปกับพร้อมลุงหมอเสงเนี่ย

ยังมีอีกคนนึงที่ได้ดูคน คือ ปกติเนี่ยหลายๆคนก็ทำธุรกิจ
เพื่อนมะดำเนี่ยไอ้ผิงเนี่ยที่ขายของกระเป๋าอย่าง
แล้วก็ทายอะไรพ่อเธอที่พ่อเธอตกใจอีก

อย่าเพิ่งพูดดีกว่าก็ไม่ต้องไปพูด

ก่อนเขาก่อนเขาเสียชีวิตเนี่ย

แล้วน้องสาวก็คือที่ทั้งบ้านก็ไม่มีใครใส่ใจอะไร
เพราะว่าหนึ่งคนมันไม่ได้ป่วย

จนเมื่อเช้ามืดน่ะ

ตามหลักที่ตัวเองเคยดูเนี่ย
เขาจะดูแม่นในช่วงเจ็ดโมงแปดโมง

บางทีเหนื่อยเพราะเป็นอย่างนี้พี่

คือน้อง สาวเขาจะ เขียน ว่าเป็นอย่างนี้งี้งี้งี้งี้ อ๋อ ต้อง เห็นลาย

เขาสั่งเสียไว้แต่ข่าวอาจจะยังไม่ได้ลง

เดี๋ยวขอเปิดที่เพื่อน ใส่โลงแก้วด้วย

ให้อีรุธไป ไม่เขาจะไม่เผาเขาจะเก็บฝังไว้เลยเขาซื้อที่เป็นที่แปลงใหญ่เลยเพื่อที่ที่จะเก็บ พี่รู้ไหม
เขาเอาเงินที่ดูหมอดูไปทำอะไร สร้างโรงพยาบาล สร้างโรงพยาบาลสร้างวัดแต่หมอดูอีทีนี่ไม่ได้จนนะคะหมอดูอีทีนี่มีบ้านอยู่สิงคโปร์อะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ผู้นำประเทศ ทำบุญ นั่นไง
ระดับแบบว่าอาเซียนเนี่ยทุกคนจะต้องมาดูแล้วเขา
เรื่องการเมืองสุดนะฮะก่อนที่เขาเสียชีวิตเนี่ย
เขาบอกทุกคนคือคนที่อยู่ในบ้านเขานะพี่หนุ่มนะ
เขาบอกว่าจำไว้นะ หลังจากเนี้ย
อยู่ที่สูงสูงเอาไว้ สิ่งที่เขาจะเห็นเนี่ย อืม
น้ำจะท่วมใหญ่ ใครไม่เชื่อ
ใครไม่เชื่อเขาเนี่ยก็ตายอย่างเดียว
เขาพูดอย่างนี้เลยสงคราม

เก็บข้าวของเครื่องแบบอาหารให้ข้าวสารอาหารแห้ง
อันนี้ทางญาติเขาออกมาบอกแล้วว่าว่า
ไม่ได้พูดเรื่องสงครามแต่พูดเรื่องน้ำท่วม เรื่องน้ำท่วม

แต่เขาก็มีก็เอาจริงไหมคนพม่าบอกพูด

เอาบางคนแบบว่าด้วยความบางทีข่าวมันจะแรงไป
แต่ที่พม่าเขาบอกว่าบางทีพูดมาเหมือนกันว่า

ให้เก็บข้าวแห้งไว้เยอะนะ

ข้าวสาร ก็คือข้าวสารใช่ไหมพี่ข้าวแห้ง
ก็คือข้าวสาร เก็บไว้เยอะๆ อุ้ยแจ็ค พี่มดดำสวยป่ะเขาส่งมาว่ะ

เดี๋ยวเอาไปคืนเขาแล้วค่ะ อะไรนะ

ไม่ได้ผ่าค่ะหนูยังต้องยึดติดอยู่นะครับ
เอาอย่างนี้คือหมอดูอีที
คนถามกันเยอะพี่ว่านักการเมืองนายกรัฐมนตรีเกือบทุกคนก็ไปดู
แม้กระทั่งการเมืองแต่ละครั้งในประเทศไทยเขาก็จะเป็นคนดู
ซึ่งเขาเสียชีวิตอายุห้าสิบแปดปี
คือหลังจากที่ข่าวแพร่สะพัดว่าหมอดูอีทีหมอดูชื่อดังของพม่า
เสียชีวิตลงในบ้านพักที่กรุงย่างกุ้ง
โดยสื่อท้องถิ่นในเมียนมาร์เนี่ยได้รายงานข่าวการเสียชีวิตของโมดูอีกที
โดยระบุว่านางสวยสวยวินนะฮะหรือหมอดูอีกทีเนี่ย
ได้เสียชีวิตในวัย ห้าสิบแปด ปีที่บ้านพักเมื่อตีสี่ยี่สิบนาที
สำหรับพิธีบำเพ็ญกุศลศพมีรายงานเนื่องจากประเพณีเมียนมาร์เนี่ย
เขาจะไม่นิยมเก็บศพไว้ในบ้าน
ทางญาติจึงนำร่างของหมอดูอีทีเนี่ยนะฮะไปตั้งไว้ที่หมู่บ้าน

แล้วก็จะจัดให้มีพิธีบำเพ็ญกุศลศพเป็นเวลาสามวัน
จากนั้นก็จะจัดพิธีศพในเวลาบ่ายสองโมงที่สุสาน

แม่นยำของหมอดูคนนี้

วันหนึ่งหมอดู หกคนหกคน ไม่เกินหกคน รู้อีก ไม่เกินเที่ยงก็เลิกแล้ว

ถ้าอย่างนั้นจะดูถึงจะถึงจะเป็นคน

แล้วก็บรรดานักการเมืองนักการเมืองจะได้เดินทางมากันเนี่ยนะฮะ
ตาบางคนบอกว่าพันเหรียญจริงไหม

บางคนพันเหรียญจริง

ฉันดูอะตอนสมัยหนูไปดูอะ

ไปดูถ้าหนูจำไม่ผิดนะ

ผ่านเลยผ่านเลยมา

เขารวมตัวกันแล้วเจนนี่ไม่มาเหรอเธอ

ไปคุณมงคุณใหม่รัชดงรัชดาไปกัน

แต่วันเกิดเขาหรืออะไรที่เป็นเจนนี่แล้วก็จุ๋ยแล้วก็ยายาหญิง

เหรอคือนางมีนิวกลุ่มแล้วเหรอ?

แต่เจนนี่เพื่อนมันเยอะมะตูมอยู่ทุกกลุ่ม

เวลาเขาไปกินงานวันเกิดเนี่ยเขาไม่นึกถึงพี่หรอกเขาก็ชวนคนนู้นคนนี้ไปไม่มีพี่ แล้วเขาอยู่กับเธอตอนไหน

บ้าจะฟังเรื่องเจนนี่ไหม
เรียกว่าตอนนี้นางอีผีอีโรคจิตอีปากเสีย

เขาบอกเรียกได้ว่าฮอตสุดสำหรับนางเอกสาวเจนี่เทียนโพสุวรรณเนี่ย

จากกระแสข่าวดราม่าทั้งหลายที่เกิดขึ้นเนี่ย

บูมเขาบอกเรตติ้งก็ขึ้น

งานนี้แบบว่าโอ้โหออกงานหรูเดินแฟชั่นโชว์บนรันเวย์

นางออกกำลังกายแบบโอ้โห แล้วหุ่นดีอะไม่ใช่ไม่ใช่ออกแล้วแบบว่าตัวเป็นล่ำๆปึ๊บๆอะแบบสวยอะ เจอเบลล่าฮาดิสด้วย อ๋อเหรอทำไมนางไปเจอเขาได้ไงเธอ ไม่แพ้นะจ้า
ล่ารานีล่ะ เบลล่ารานีก็อยู่เมืองไทยก่อน นี่ เบลล่านะครับงานนี้เรียกว่าเพื่อนๆแล้วก็แฟนคลับเนี่ยเขาเรียกว่าเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบ นอกจากสิ่งที่พีคสุดยังมีคนแอบเห็นว่าท็อปณัฐ ก็อยู่เพิงบุญไง มีที่เขาเดิน มีรูปที่เขาเดินไหม
ที่เคยตกเป็นข่าวว่าอาจจะมีความสัมพันธ์กับเจน
นี่เนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยนะ Have fun.
Enjoy your trip นะ เดี๋ยวเดี๋ยวใครถ่ายให้วะ ก็โอ๊ยก็ใหม่รัชดาก็ไป
วินิตก็ไป ขบวน เออ เขามีช่างภาพ อ๋อแบบ ถ่ายรูปแบบ professional มาก เดี๋ยว เขามีช่างไปเขามีช่าง แต่ทุกทีนะเวลาเขาไปออกกำลังที่ชายหาดอะไรเงี้ยเขาคนถ่ายรูป ลงหนังสือเลย มีช่างจากจากแบบแบรนด์ของเขาอะ มดดำพอดีอันนี้ขอโทษข้ามเรื่องนิดนึงพอดีวันก่อนผมอ่านอะไรข่าวสักอันหนึ่ง
เขาบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นนางเอกเป็น
เมียแล้วโดนโดนผัวซ้อมอะ โดนผัวซ้อมใช่ไหมล่าสุดเนี่ยที่ว่าเป็นนางเอกคนนึงเอ่อกำลังดังอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนกับไป ใครวะ
มีแฟนแล้วแฟนก็ซ้อมจนหน้าเนอร์บวมปูดหมดเลยอะ
เหมือนกันก็เลยจะมาถามอยู่แต่ผมจะมาถามคุณ เนี่ยแหละถ้า อย่าทำเป็น innocent อย่าแอ๊บฉันไม่รู้อีไอ้ที่เขาบอกห้ามเอาข่าวนอกออกมาอ่านครั้งที่แล้วคดียังไม่จบอีบ้า เขียนคุณแม่รู้ แหละ คุณแม่ต้องรู้ข่าวนอกที่ไหนคุณแม่ ข่าวในประเทศนี่ แหละ ไม่ไม่นอกนะใน ประเทศ ไปเอาข่าวจากไหน ก็เขาลง กันกาวเลยนี่ไง ลงกัน ใหญ่เลย เอาเดี๋ยวคุณคุยเรื่องอื่นก่อนหาให้เดี๋ยวหา ให้ คุณคุณอ่าน อันอื่นไปก่อนดิ ผมหาให้ ไหนอ่านสิเธออ่านให้ฉันฟังสิ ไม่ เธออ่านอะพี่เหมียวข่าวนี้ข่าวนี้เอาอ่านข่าวพี่เหมียวข่าวพี่เหมียวอะไรอะไรอะตั๊กบงกฎนะคะเธอ
เกิดอาการปรี๊ดมากแม้ว่าจะแต่งงานมีลูกแล้วแต่นักแสดงสาวบงกฎยังคงดูแลตัวเองให้สวยเป๊ะ
ตั้งแต่หัวจดเท้านี่เขาเพิ่งถ่ายรูปนี่ดูรูปดูรูปดูรูปเออปรากฏว่า
พอไปไหนกับสามีแล้วคนมาเมาว่านี่เด็กของคุณบุญชัยหาว่าเป็นกิ๊กคุณบุญชัย เธอก็เลย เคือง หมายถึงว่าเป็นเมียน้อยเป็นกิ๊กเออนี่เวลาเดินกับสามีหน้าเด็ก แต่ ไม่ใช่เด็กเลี้ยงของสามีนะกรุณาให้เกียรติกันอ๋อเขาก็รู้กัน ทั้งประเทศแล้วหรือเปล่า นี่ นี่นี่เจอ
ด้วย เออเออเอออะไรเนี่ยฉันน่ะหัวโบราณฉันฉันไม่เด็กฉันเป็นคนหัวโบราณฉันสายวรรณกรรมวรรณคดีวอยไม่รู้จักอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ อ่าน นางเป็นอะไรอะ คืออะไรเหรอ
จากอย่ามาเล่นหัวพี่ต้องบอกเพราะบางคนไม่บอกก็คิดไม่ได้เจตนามาดูง่ายมากคงจะมีใครไป
แต่งงานอะไรอย่างนี้ไง แล้วเขาก็ไม่เด็กแล้ว สวยสวยเป๊ะ อันนี้อันนี้ เลือกคู่ผิดชีวิต

วเจอสามีซ้อมอย่างหนักเท้ายัดปากตีเบ้าตาจนซดน้ำใบ
จเพจหนึ่งได้มีการออกมาแฉ เพจอะไร เรื่องราวของ
ความทุกข์ขนาดไหน ข้างนอกนะฮะออกสื่อเนี่ยหวานแหววแต๋วจ๋าแต่ใครจะรู้ว่าชีวิตจริงมันคนมันคนระทมเหลือเกิน เหมือนกับชีวิตคู่ของน้องเอ
วอแหวนที่ โพสต์ ภาพหวานครอบครัวผัวเมียสวีทวีวีแต่ที่จริงแล้วมันเป็นแค่ภาพลวงตาพอผัวเมียเข้าบ้านต่างคนต่างอยู่แย่งคนละห้องตอนที่เสียวยิ่งกว่านั้นอะไรวะ ถ้าคือถ้าสามีเมาเหล้ากลับมาบ้านเมื่อไหร่เป็นต้องแจกขนมตุ๊บตับใส่ป้อนแต่งงาน ด้วย หืม
ใส่ปากนางนางเอกใส่เบ้าตาเมียสุดเลิฟตลอดเวลาสาเหตุนั่นเหรอไม่ต้องพูดถึงก็
สงสารมนุษย์เมียเสียจริงต้องทนช้ำ มีลูก

แสนนานขนมตุ๊บตับมนุษย์เมียอ่าเขาว่าอย่างนั้น ผมก็ ไม่รู้ใครวะผัวตัวประกอบเธอ ผัวเป็นดาราตัวประกอบ แล้วเมียเป็นนางเอก วอลแหวนแต่งงานมีพิธี แต่งงานโอ้ โอ้โห แต่เรื่องนี้ หนุ่มจะไม่ยุ่งนะไป เห็นแค่ อ่านเห็นแค่ข่าวแล้ว มาพูดให้ฟัง จริงๆผม ไม่รู้เรื่อง นางเอก วอแหวนเขาว่าอย่างนั้น มันหลายทีแล้วมัน หลายทีแล้วหนุ่มจะไม่ ยุ่งนางเอกวอลแหวนกับผัวตัวประกอบ
ผมผมไอ้เรื่องนางเอกวอแหวนเนี่ยผมไม่รู้
แต่ผมรู้บางคนว่าเดี๋ยวเร็วนี้ต้องมีข่าวผู้หญิงเป็นดาราคนหนึ่งชื่อพอพานโดนสาว
มีเนี่ยนะเอาปืนจ่อหัวเลย เป็น ใครวะ
ราเนี่ยชื่อพอพาน มีลูก ไม่ไม่ มีผัวแล้วมีลูกยัง ผิงพนิตา

ข่าวเดี๋ยวไปรอดูกันเองเพราะผมได้ยินข่าวมาจากสอนอเขา
ไปแจ้งความไว้แล้ว เออ ก็สารแหน่เหมือนกันเนาะ ไปเอาวอแหวนมาก่อน ไปเอาวอแหวนมาก่อน
แล้วพ่อพันธุ์ไม่ใช่นางเอกแต่เป็นดาราที่ที่เคยมีประ